วงนี้ของขวัญปีใหม่มารัวเลยคุณผู้ชมฮะ
สายการบินนะเขาจะลดค่าตัวให้ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แน่
ส่วนกระทรวงคมนาคมครับคุณผู้ชมฮะ
ลดเท่าไหร่มาติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เอาเรื่องค่าตัวเครื่องบินก่อนนะคุณผู้ชม
หลังจากคอรมออนุมัติขยายมาตรการลดภาษีสรรพสามิตร
เพื่อเป็นการลดต้นทุนของสายการบินและส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวให้มันฟื้นตัวเนี่ย
ทางสมาคมสายการบินประเทศไทยขานรับนโยบายทันทีครับ
ร่วมกันจัดโปรโมชั่นบินสุดคุ้ม
รับส่วนลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเส้นทางในประเทศ
ครับเจ็ดสายการบินที่เข้าร่วมมีอะไรบ้างมีสายการบินบางกอก
และไทยเวียดเจ็ตครับ โปรโมชั่นจากทั้ง เจ็ด สายการบินก็จะเริ่มต้น

แบบไม่มีไม้กั้นนะคุณผู้ชมเตรียมเฮเลยนะช่วงเทศกาลปีใหม่นี้
กรมทางหลวงครับขานรับนโยบายกระทรวงคมนาคมให้ของขวัญปีใหม่
เริ่มตั้งแต่ ห้า มกราคม หกหก ไปจนถึง สี่ เอ่อ สี่ กุมภาพันธ์ หกหก ครับ
โดยจะให้สิทธิ์เนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนสิทธิ์ด้วยกัน
ส่วนเรื่องสุขภาพก็ยังต้องรู้นะครับสำหรับใครใช้บัตรทองของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือสปสชในพื้นที่กทมหากเจ็บป่วย สี่สิบสอง กลุ่มโรคและอาการตามประกาศของสปสช.
เช่นข้อเสื่อมวิงเวียนตาแดงอาหารเป็นพิษ
สามารถไปใช้สิทธิ์รักษาการแพทย์ทางไกลแบบผู้ป่วยนอกได้ครับ
โดยใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันด้านสุขภาพดิจิทัล สี่ แอปพลิเคชันด้วยกันก็คือ
ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาแล้ว สามารถจะปรึกษาผ่านแอปพลิเคชัน
เสร็จก็มีจัดส่งยาให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ